คุณเบนซ์ครับวันนี้ซ้อมคุณดิวตามที่เขากล่าวหาไหม

ได้ยุ่งเกี่ยวไหมคุณเบนครับ ไม่เลย

เหนียวด้วยใช่ไหมคะคุณเบน

กูนะ กว้างกว้าง พร้อมครับมา

จะได้มีกู
จะได้มีกูนะ
กลับไปลงบ้าง
พร้อมครับ
ตกแล้วมา

ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณหน้าสนทุ่งสองห้องนะครับ
ตอนนี้รถห้องขังเนี่ยนะครับถูกเตรียมไว้ที่หน้าสนเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับ
มีรายงานนะครับว่าเบนซ์เดมอนเนี่ยนะครับถูกคุมตัวอยู่ที่สนทุ่งสองห้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจมีสิทธิ์ควบคุมตัว

ท่านนะครับคุณมิ้น
เบ๊กขนาดเราได้ยุ่งเขียวกับพี่เบ๊กค่ะง่ายเลย
ก็เป็นคำตอบภาพสั้นสั้นนะครับคุณพี่สุด
คุณพี่ลูกค่ะ